ค่ะคุณผู้ชมค่ะฝนในระยะนี้มาแปลกค่ะเน้นตกทาง
ตอนล่างของภูมิภาคนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ
ภาคอีสานนะคะภาคตะวันออกและภาคใต้นะคะ
ตอนล่างเนี่ยฝนตกทั้งหมดนะคะมาแปลกจริงค่ะคุณผู้ชม
โดยเราพบว่าฝนตกร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่นะคะ
ขณะที่ภาคเหนือและภาคอีสานเนี่ยมีฝนฟ้าขนองใกล้กัน
ค่ะเน้นตกบริเวณตอนล่างของภาคค่ะคุณผู้ชม
แต่ก็มีฝนตกหนักบางพื้นที่ค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกใกล้ทะเลฝนตกเยอะตลอดนะคะ

แต่หลังบ่ายไปเนี่ยฝนเริ่มเยอะแล้วนะคะ
ภาคใต้ทั้งสองฝั่งถือเป็นจุดรับลมนะคะ
โดยเฉพาะฝั่งอันดามันค่ะมีฝนตกเยอะกว่าฝั่งอ่าวไทยนะคะ
จุดใดมีฝนคลื่นจะสูงกว่าสองเมตร
เพราะฉะนั้นต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือค่ะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
ในช่วงนี้ฝนน้อยอากาศก็ไม่ค่อยร้อนมากนะคะ
อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบหก องศาค่ะ
กร่มไว้ก็ยังอุ่นใจกว่าไม่มีร่มนะคะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะเราไปชมภาพของฟ้าผ่า
ในกลางเมืองเซี่ยงไฮประเทศจีนค่ะ
พาลงมาหลังหอคอยไข่มุกนะคะ
ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายคนคงเคยเห็น

ซึ่งช่วงนี้เนี่ยประเทศจีนต้องเผชิญกับพายุโซนร้อนเมฆขลานะคะ
ทำให้ฝนตกต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ